อันนี้คือเฉพาะรถกับล้อเท่านั้น
หรือว่ารวมดินด้วยแล้วรวมน้ำมันที่มีคนไปถ่ายออกเมื่อคืนแล้วหรือยัง
รวมดินที่ตกลงไปในบ่อด้วยแล้วหรือเปล่า
ตัวเลขนี้มันยังไงฮะเท่าที่โตโต้ได้มีข้อมูลนะครับคือ

คือรวมน้ำหนักของดินที่ มีการ เอาคืนไปที่ไซต์แล้วด้วยเหรอฮะของดิน
คือต้องบอกว่าดินที่เอาไปทิ้งที่ไซส์แล้วเอามาใส่ในรถเนี่ย
ผมไม่เห็นว่าเอามาใส่ในรถครบถ้วนไหม
แต่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่เขต
ที่อยู่ใน ที่เกิดเหตุบอกว่าเอามาใส่ครบ ว่า

เราก็ไม่ได้เห็นว่าลักษณะดินยังเป็นดินลักษณะเดิมไหม

แต่ผมก็พยายามเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ว่าโดนจับตามองขนาดนี้คุณจะมีพิเศษอะไรหรือเปล่า ไม่รู้อืม
แต่ที่แน่คือด้วยรูปลักษณ์ของมันเนี่ย

แต่ อาจจะหายไปสักห้าตันที่ตกหล่นในท่ออืม
อีกสามตันที่กองไว้ในกองดินที่เอาไปทิ้ง
ผมก็ยังเชื่อว่าต้องเกินอยู่ดี

การต่อเติมคอกให้สูงขึ้น ยาวขึ้น
อันนี้ไม่ใช่มาตรฐานทั่วไปของรถบรรทุกสิบล้อนะครับ ครับ

แล้วก็มีการดัดแปลงช่วงล่างแน่นอนครับ

ปกติเขาวิ่งกันระดับ สี่สิบ ตันขึ้นอยู่แล้วฮะ
ถึงแม้ว่ากฎหมายจะกำหนดไว้ ยี่สิบห้า ตันสำหรับ สิบ ล้อ
ใช่ครับเขาก็มองว่านี่คือรถที่เขาทำมาเพื่อการบรรทุกเกินอยู่แล้ว
ฉะนั้นแล้วเนี่ยการเกินมาสัก ยี่สิบ ตันเนี่ย
ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรที่รถลำดับนี้จะรับได้
ผมก็เลยคิดว่าไอ้ที่หล่นไประหว่างทางน่ะมันคงไม่ถึงห้าตันหรอก
ผมให้หายไปเลย ห้าตันนะรวมน้ำมันด้วย ยังไง ก็เกินนะอืม อืม อืม
อะแล้วถ้าเกินแบบนี้แล้วเนี่ยในทางกฎหมายต้องยังไงต่อครับเนี่ย
คือเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถ
ว่าเป็นเจ้าของรถหรือไม่ถ้าเขารับเป็นเจ้าของรถก็จะต้องมีกา
ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ดำเนินการคดีไป
เบื้องต้นก็คือมีการยึดรถไปนะครับยึดรถก่อนนะครับแล้วก็ ดำเนินการฟ้องศาลครับ
คนขับเนาะที่จะต้องสอบ ข้อมูลอย่างละเอียดเพิ่มเติมครับ ครับ
วันนี้เขาฉุนเฉียวเหมือนกันนะคือ เข้าใจว่าสื่อก็อยากรู้ไง ก็
ผมเห็นใน ข่าวอะ คนขับอะอายุมา ยี่สิบกว่ายี่สิบเก้า ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ เหมือนกับยังไม่ตอบยังไม่ตอบอืม อ่า เมื่อวานครับครับใช่ครับ
ก็ไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนเนี่ยไปที่โรงพักที่สนพระโขนงนะ ครับ
ครับ ครับ ซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่ทีนี้เล่าเหตุการณ์เมื่อวานหน่อยได้ไหมครับ
พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บผมเห็นภาพของสสโตโต้ในข่าวเลยเนี่ย

ผมกลับมาจากระยองหลังจากไปประชุมเนี่ย
พอผมทราบข่าวปุ๊บผมก็ออกจากที่ประชุมเลย
ออกจากที่ประชุมก่อนล่วงหน้าจาก ระยองออกมา จาก ระยอง
ผมทราบข่าวตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบ เกิดเหตุประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ สี่สิบ
ผมก็ขับรถกลับมาจากระยองมาถึงสถานที่เกิดเหตุก็เกือบบ่ายสามแล้ว
เพราะรถก็ติดมากนะครับก็นี่มาถึงปุ๊บก็ ลงไป
ปรากฏว่าผมเห็นเจ้าหน้าที่รัฐก็นิ่ง
หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่เกียรติก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกฮะ
หลังจากผู้ว่ากลับไป ตำรวจก็ยืนงงๆโบกรถอยู่ ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปถามทางผอเขต
ทางทราบว่าผอเขตพระโขนงเนี่ยบอกว่า
คุณโตโต้ท่านสสตอนเนี้ยเรากำลังขอมีการเจรจากับคนขับรถเจ้าของรถเนี่ย
ว่าอยากจะขอเอารถออกไปก่อนได้ไหม
เพราะว่าจะได้คืนผิวจราจรปิดช่องทางการจราจรเพราะตอนนั้นมันบ่ายสามรถมันติด
กลัวว่าช่วงเวลาเร่งด่วนก็จะติดอยู่แล้ว

คราวเนี้ย ผมก็คิดว่ามันติดปัญหาอะไรทำไมผอไม่คุยเองก็เลยเดินเข้าไป จะไปคุยกับเจ้าของที่อ้างว่าจะเป็นเจ้าของบริษัทเลยแล้วกัน เจ้าของผู้รับเหมา อ่า
นะครับใส่เสื้อสีดำเสื้อยืดตัวท้วมๆหน่อยถ้าใครเห็นในภาพสาภาพข่าวนะครับ เขาก็บอกไม่คุยกับผมผมก็ว่าเดี๋ยวผมหาทางออกร่วมกันไม่ได้ มากดดันอะไรคุณอ่า อืม
เราจะมาขอความร่วมมือเราจะขอเอารถย้ายออกจากนี่ไปก่อน

เขาบอกว่าถ้าจะให้เขายกออกเองเขาจะยกออกได้
แต่ถ้าบอกว่าเอาเครื่องมือจากรัฐเขาไม่ยก
เพราะใครจะถ้าเสียหายมาใครจะรับผิดชอบ
หมายความว่ารถเขาเสียหายมาใครจะรับผิดชอบ อื

โมงกว่าจนไปถึงสามทุ่มยังเอารถออกไปไม่ได้เลย เพราะติด
ขัดอะไรฮะ ก็นี่ไงครับยื้อแย่งกันเรื่องเอาดินออกก่อนไหมหรือจะ
เอารถบรรทุกออกยังไง สุดท้ายแล้วบอกงั้นคนละครึ่งแบ่งครับ
กันคนละครึ่งหมายความว่าห้าสิบห้าสิบคือเรายอมให้คุณเอาอุปกรณ์ของ
คุณมาขนถ่าย รถแล้วก็ยกรถขึ้นโดยอุปกรณ์ของคุณ แต่เราขอ อืม อืม
ว่าต้องชั่งน้ำหนักด้วย อย่าเพิ่งเอาไป ไหน ก็เห็นว่าตกลง อืม ครับ
กันแบบนี้ ผมก็ไม่ได้อยู่ในวงเจรจาแต่เขามาสรุปว่าอย่างนี้ผมก็ยืนเฝ้ารอว่าเขาจะมี อ่า
การยกรถยังไง สุดท้ายแล้วเขาเอาแมคโครมาขุดดินออก ที่ภาษาเราเรียกครับ

ปรากฏว่า พอทอยดินเสร็จปุ๊บ

ก็เลยถามแอดมินที่อยู่เป็นคนถือโทรศัพท์
ทำไมเขาไม่จอดก็บอกอ๋อสงสัยเขาไปจอดในซอย

ปุ๊บตำรวจเปิดกรวยให้ผมก็คิดว่าตำรวจจะเปิดกรวยให้

เอารถเข้าไปเอาดินไป ไปทิ้งในไซต์งาน
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร

คุณตำรวจก็โอเค say yes เหรอฮะตอนนั้นอะอันนี้พูดด้วยความเป็นธรรมกับตำรวจเจ้าหน้าที่ จราจรก็อาจจะเข้าใจว่ารถจะไปจอดในซอยเหมือนที่ผมเข้าใจนั่นแหละ ก็ เลยเปิดเข้าไป อืมอื มหรืออาจจะไม่ได้มีเจตนาจะปล่อยเพื่อให้หนีไปหลบหรือว่าเอาดินทีอ๋อก็เลยก็เข้าใจ อย่างนั้น
เพราะว่าเส้นทางที่รถจะต้องเข้าไปมันต้องเข้าไปในซอยก่อน
ถึงจะไปถึงไซต์ก่อสร้างแบบนี้ได้ เพราะว่านี่มันอยู่ในซอย หกสิบสี่ทับสอง ครับ
ไม่มีใครคิดว่าเขาจะเอาดินกลับไปคืนที่ ไซต์ ใช่
แล้วมีใครรู้ไหมฮะข้อมูลเนี่ยว่า
หลังจากที่ทอยดินเสร็จแล้วขอเอาดินกลับไปลงที่ไซต์ก่อน

เท่าที่คุยมามีใครรู้บ้างไหมข้อมูลเนี้ยฮะ
ก็ต้องรู้ในเรื่องอันดับแรกเลยคนขับรถทุกคนต้องรู้
เพราะว่าไม่งั้นน่ะตกลงยังไงกันน่ะถึงเอารถมาทอยดินได้

เราจะเอาดินใส่รถบรรทุกแล้ว จอดรอไว้ อืมอืม

เพราะเราไม่ตอนแรกเราไม่ได้อนุญาตให้รถเข้ามานะครับนั่นน่ะ

ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลารถเข้ามาแล้วเข้าใจว่าตักเสร็จเขาจะอยู่

อาจจะเป็นว่าเจ้าของที่มาเจรจานั้นไม่ได้ไปไม่ได้ไปพูดแบบนี้กับคนขับรถหรือเปล่า

ก็ไปเลยแล้วไปแบบไปไม่พอ

อ๋อมันเลยปรากฏภาพที่บอกมีทีมผู้ว่าทีมผู้ว่าใช่ไหมอ่า

ถ่ายตามไปแล้วก็ทีมงานผมก็ตามไป
ได้คำอธิบายตรงนี้หรือยังว่าเหตุผลที่ขอเอาดินไปลงไว้ที่ไซต์ก่อนเนี่ย

มีใครออกมาอธิบายตรงนี้หรือยังคุณโตโต้
คือถาม คนขับรถเขาก็บอกไม่รู้มีคำสั่งแบบนี้มา

ตำรวจตำรวจก็บอกว่าไม่ได้ตกลงกันแบบนี้
ก็เลยบอกว่ากับพี่วิโรจน์ก็ไปพอดี
พี่วิโรจน์ก็บอกว่าเอ้ยมันทำไม่ได้แบบนี้มันเป็นการ เขาเรียกว่าทำลายหลักพยานหลักฐาน
อืม โดยปวิอาญาเนี่ยคุณต้องเก็บพวกนี้ไว้เผลอๆถ้าเป็นต่างประเทศ
คุณจะเห็นเขาเอาสติ๊กเกอร์หรือเอาอะไรนะเป็นแผ่นเทป มาล้อมรถไว้เลย อืมอืม ล้อม ไว้
ห้ามมีการเคลื่อนย้ายวัตถุพยานนะครับ

คุณไม่พอแค่ว่าให้เขาเอารถมา อ่าเขาเรียกว่ามามาขุดเอง
จริงๆต้องเป็น เจ้าหน้าที่รัฐคอยกำกับด้วย อืม ครับ
คุณขุดเสร็จปุ๊บคุณปล่อยให้เขาขับเข้าไปทิ้งเรียบร้อยแล้วคุณถ้าเราไม่โวยวายเขาคงจะปล่อยเรื่องเลยตามเลย
เผลอๆอาจจะไม่ได้ดินกลับมาด้วยตอนนี้ อ่า
เรื่องประเด็นของการทอยดินแล้วเอากลับไปที่ไซต์นั่นก็ส่วนหนึ่งนะ
หนึ่ง ไอ้ความแปลกที่คนสงสัยอีกอะ
ดาวบีสีเขียวสติกเกอร์ที่ติดเนี่ยตกลงแล้วได้คำตอบหรือยังฮะว่าคืออะไรติดทำไมฮะ ไอ
ดาวสีเขียวเนี่ยผมผมบอกว่าผมไม่ปรักปรำเจ้าหน้าที่นะ ครับ
สัมภาษณ์สื่อชัดเจนเมื่อเช้านี้ เป็น ตัว B ที่ย่อมาจากบิ๊กที่เป็นเจ้าของรถ ครับ
อ๋อแล้วมันจะมีภาษาไทยอยู่ข้างบนที่เขียน เสี่ยบิ๊กอาจจะอาจจะคน เดียวกัน อ่า ใช่
ใช่เขาก็เลยเรียกบิ๊กบิ๊กสีเขียว ซึ่งไม่ได้แปลว่าทหารนะครับ บิ๊กสีเขียว ที่เขาจะแซวดิ
เป็นเจ้าของนี่ก็ต้องการให้ ทีมงานของเขาอะได้ เห็นว่าเป็นรถ อืม
เขาอันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดเมื่อเช้านี้ผู้กำกับ นะครับแต่พอล่าอืม
ให้ไซต์งานก่อสร้างได้เห็นว่านี่คือรถที่สามารถผ่านเข้าออกได้
อ๋อให้รถวิ่งเข้าไซส์งานได้ใช่เป็นเหมือนใบเบิกทางให้มันผ่านได้เข้าไปได้
เพราะว่าต้องเข้าใจว่าโครงการใหญ่ระดับนั้นน่ะเป็นโครงการก่อสร้างคอนโดขนาดใหญ่สี่ตึกน่ะมัน

ก็ย่อมาซะหลายมีมีไม่รู้ตีความหมายได้เยอะไง อ๋อใช่ใช่

หรือแบงคอกหรือเปล่า หรือมีบีอะไรอีก
แต่ไปถามพี่อภิชาตินะครับประธานสมาพันธ์เดี๋ยวคงได้คุยกันเนี่ย

มันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกถึง เอ่อ การผ่านทาง
พูดง่ายๆเป็นใบเบิกทางที่จะผ่านแต่ละพื้นที่

ก็ไม่รู้เรียกค่าทางด่วนหรือเปล่าไม่รู้
เลยมีคนคิดไปว่าเอ๊ะมันคือสื่อถึงการจ่ายให้ผ่านทางได้สะดวกไหม
เป็น ส่วยอย่างหนึ่งหรือ เปล่า ครับครับ ครับ

ว่ามันเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรนับสิบสิบปีที่ผ่านมาหลาย

ป่าชาดะตอนนั้นอะแล้วมันก็ดูจะเงียบไปอยู่ช่วงหนึ่งครับ
แล้วก็มีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับ
กรณีตำรวจทางหลวง แล้วก็ มีการเหมือนจะเชื่อมโยง กันกับด้วยกับเรื่องเกี่ยวกับส่วยทางหลวงส่วยรถบรรทุก แล้วก็เหมือนกับเรื่องจะเบาๆไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คนก็เลยเอามาเชื่อมโยงกันอีกว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันด้วยหรือเปล่า ครับ ครับอ่า ใช่ อืม
พอเกิดเหตุการณ์ลักษณะอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของเกิดที่กำนันนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันเป็นเหตุต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่า ถามว่าลดลงไปไหมผม
ผมเชื่อว่าลดลงไปนะ แต่ด้วยเหตุการณ์แบบเนี้ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการของเขา ในการอืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าคนจะรับสวยจริงๆนะครับเขาก็คงไม่เอาสติกเกอร์แบบเดิมแล้วแหละ

เมื่อกี้เห็นไงมีสติ๊กเกอร์ใจแอน สติ๊กเกอร์กระต่ายสติ๊กเกอร์เลขไทยเลขเดือนอะไรเงี้ย อ่า อ่าอ่าครับ โอ้โห
ตัวอักษร พระอาทิตย์ ใบไม้ ครับ ครับ อ่า
ตอน ก็ก็ก็ ก็ความคิดสร้างสรรค์ด้วยเนาะมันมี สติ๊กเกอร์ใจแอนด้วย เ
เด็กทั่วโลกร้องไห้เนี่ย เอามา ถูก ใช้ทำอะไรไม่รู้อ่าเออ ครับ เออเอา มาติดอะแล้ว
แล้วเท่าที่ได้ข้อมูลและเท่าที่คุยเห็นวันนี้ไปคุยกับตำรวจมาด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ครับ
ให้เวลาสามวันต้องได้คำตอบที่ชัดเจน
เอาเท่าที่คุยวันนี้คิดว่ามันจะเชื่อมไปถึงสวยได้หรือเปล่าฮะ
คือต้องยอมรับครับว่า ถ้าผมไว้วางใจตำรวจระดับหนึ่ง
ก็เชื่อว่าน่าจะต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้
แต่จะเป็นระดับสถานีตำรวจนครบาลหรือจะระดับสูงกว่านั้น
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารถบรรทุกคันนี้
ถ้ามีการจ่ายสวยจริงจะต้องไม่ได้จ่ายเฉพาะนครบาลนะครับ
เพราะว่ามีส่วนวิ่งนอกต่างจังหวัดด้วย
เพราะต้องเอาดินไปทิ้งต่างจังหวัดหรือปริมณฑล
ฉะนั้นเวลาเขาจ่ายพวกนี้เขาจะไม่ได้จ่ายเฉพาะสนครับ
เพราะว่าการสอนอมันพอออกพอถ้าจ่ายแค่สอนอ
คุณออกสอนอนึงไปเขตหนึ่งคุณก็ต้องไปจ่ายสอนอหนึ่ง อื
ดังนั้นคุณจ่ายระดับ นครบาลไม่ดีกว่าเหรอ

นึกออกไหมถ้าสมมุตินะครับว่ามีการจ่ายส่วย
มันจะเป็นแบบนั้นเพราะรถมันวิ่งนอกสถานที่ด้วย
ฉะนั้นเวลาเราไปบอกว่าสอนอได้รับหรือเปล่า
แน่นอนนะถ้าผมเป็นสนผมก็พูดเต็มปากว่าผมไม่ได้รับ
อื ม นี่ข่าวข่าวเมื่อกี้ที่บอกคือวิ่งไปไหนนครปฐม เนี่ย อืม

ไปโซนนั่นแหละ นะครับ ครับ ถ้าสมมติว่าผลสอบออกมาแล้วอะ ไม่มีเรื่องส่วยมาเกี่ยวข้อง ครับ
ในฐานะสส คุณจะว่ายังไงฮะ?
สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวยเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องดูแลและรับผิดชอบเรื่องนี้

ถูกต้องครับหนึ่งผู้ว่ายังยอมรับผิดเลยว่าเออกทมของเราเนี่ยมันมีการก่อสร้างเยอะจริง
แต่เราไม่มีการกวดขันเรื่องน้ำหนักลดจริงๆ
แกก็ยอมรับแกก็ยอมรับว่ามันไม่มีเครื่องชั่ง

แม้กระทั่งวันนี้ที่ต้องชั่งเพื่อจะดูว่ารถบรรทุกคันนี้น้ำหนักเกินหรือเปล่า
เครื่องชั่งก็ไม่ใช่ของกรุงเทพมหานคร
ไม่ครับ ต้องไปขอเครื่องความร่วมมือจากทางกรมขนส่งทางบกครับ
ได้คุยกันไหมครับกับทางผู้ว่ากทมว่าทำไมกทมถึงไม่มีเครื่องชั่งติดเอาไว้บ้างเลยอะฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าทางอาจารย์ชัชชาติเขามีนโยบายจะจัดซื้อหรือไม่
แต่ที่แน่ๆคือมันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลเฉพาะด้วย
นะครับ เช่นถ้าคุณจะชั่งคุณก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ในการตั้งด่านตรวจกวดขัน อืม
ซึ่งมันก็ซ้ำซ้อนกับทางขนส่งแล้วก็ทางจราจรนะครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องปัญหานี้ด้วย
แต่แต่ถ้ามีก็ดีนะครับโดยเฉพาะเส้นบางนาตราดของผมเนี่ย
ประตูสู่ตะวันออกของกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมหนักเนี่ย
มันควรจะมีตาชั่งใหญ่ๆสักตาชั่งหนึ่งเอาไว้ให้รถวิ่งเข้าก่อนกรุงเทพเนี่ยชั่งก่อนเลย
ก่อนคุณจะ วิ่งเลี้ยวเข้ากรุงเทพคุณ ชั่งก่อนเลย อืม อืม อื
และที่ผ่านมาชาวบ้านในพื้นที่ที่คุณโตโต้รับผิดชอบดูแลเขาเคยมาฟ้องมาร้องบ้างไหมครับว่า
วิ่งอีกแล้วถนนทรุดอีกแล้วโอ้ยใจไม่ดีเลยคุณสสช่วยหน่อยเถอะ
โอ้เยอะครับตั้งแต่วันแรกที่เป็นสส มาเลยเรื่องรถบรรทุก
อย่าลืมนะครับ เขตบางนาพระโขนงเนี่ย เส้นบางนาตราดนะครับ อ่า ถูกต้อง
เส้นทางรถไฟเก่ารถรางเก่าที่เรารู้จักกันเนี่ย ที่ไปสู่ท่าเรือเนี่ย อ่า ครับอ่า
นั่นก็อุบัติเหตุนะเขาเรียกว่าถนนร้อยศพครับ
ทุกเดือนหนึ่งจะต้องมีคนตายหนึ่งคนโดยเฉลี่ย
เส้นนั้นจากการรถบรรทุกเหยียบเนี่ยนะครับ
เมื่อสักครู่สกโทรมาให้กำลังใจผมหลายคนบอกว่า
ทูโตโต้ยกเรื่องนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติได้เลย
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำหนักเกินแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
แต่ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนี่ยคือเราจะสังเกตว่าทำไม
ถนนหนทางประเทศไทยพอทำดีๆแล้วทำไมมัน ผุพัง ครับ
แล้วนักการเมืองก็โดนด่าว่าทำไม่ดี

ถ้ามันน้ำหนักเกินแล้วมันวิ่งด้วยความเร็ว
น่าจะหลายหมื่นล้านเกือบแสนล้านต่อปีที่เอามาบำรุงรักษา
เงินภาษีเราทั้งนั้นนะครับ นะครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นหนักที่เราไม่รู้ว่าเราจ่ายเงินทุกวันทุกวันเนี่ย
เพื่อจะมาซ่อมบำรุงถนนจากการที่มีคนเห็นแก่ตัวไม่กี่คนนะครับนะครับที่มาใช้ อาศัยช่องว่างทางกฎหมายแบบนี้นะครับ อืม ครับ
ผมสงสัยนิดนึง ว่า ตรงที่เขาทำถนนตรงเนี้ยครับ ครับสสโตโต้พอจำได้ไหมครับทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ครับ ครับ ปลาครับ
คือเขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปี หกห้า นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เริ่มก่อสร้างปี หกห้า แล้วจะแล้ว เสร็จในปี หกเจ็ด อืม
เป็นกรณีที่เขาใช้คำว่าการพัฒนาเมือง โดยการนำเสาไฟฟ้าลงใต้ดินของ กฟนนะครับครับ ครับ
ซึ่งคาดว่าเส้นบางนาของเราเนี่ยจะเสร็จสิ้นเนี่ยในช่วงปี หกเจ็ด นะครับ
สิบกว่าเมตรนะครับนั่นลึกมากตึกสิบชั้นนะครับนั่น
ก็คือลงไปเพื่อเพื่อลงไปดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของกฟน อ๋อ
จะมีแผ่นเหล็ก เขาเรียกว่าคานเหล็กอีกทีหนึ่งที่รับน้ำหนัก
เมื่อวานที่มันหล่นลงไปเนี่ยคือคานเหล็กมันมันมันทรุดตัว
แผ่นปูน นี่ไม่ได้เสียหายอะไรมันรับน้ำหนัก ได้ ม อืม
แต่ไอ้คานเหล็กอะมันรับน้ำหนักไม่ไหว
สังคมก็เลยด่าเป็นสองประเด็น
ประเด็นแรกคือทำไมการไฟฟ้านครหลวงถึง ทำโครงสร้างไม่มาตรฐาน
ถึงขนาดปล่อยให้คานเหล็กมันหักได้
การไฟฟ้าก็ถามกลับว่าเอาแล้วทำไมน้ำหนักมันเกิน
อะก็อยู่อย่างเงี้ยวัวพันหลักอยู่อย่างเงี้ยไปไหนไม่ได้

ล่าสุดครับรองผู้ว่ากฟน ท่านรองผู้ว่าธิติวุฒิเงินคล้ายบอกว่า
ครับ กว้าง หก เมตร ยาว เก้า เมตร รองรับน้ำหนักได้เกิน ยี่สิบแปด ตัน
รับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัน
โดยเปิดหน้างานมาแล้วประมาณ หนึ่ง เดือน ซึ่งไม่ได้มีปัญหา
และยืนยันว่าทางผู้รับจ้างของกฟนได้ออกแบบรองรับน้ำหนักบรรทุกเกิน ยี่สิบแปด ตัน ครั
ซึ่งผู้รับจ้างของกฟน.ก็ไปแจ้งความที่สน.พระโขนงเอาไว้แล้วด้วยเหมือนกัน
แล้วก็มีการสั่งการให้เร่งปรับปรุงฝาบ่อให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
เพิ่มความแข็งแรงทนทานและต้องติดตั้งให้เรียบเสมอกับผิวการจราจรเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
กำหนดให้แล้วเสร็จภายในต้นปีหน้า อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงและความคืบหน้าล่าสุดจากทางด้านกฟน.
มีจุดลักษณะแบบนี้ในพื้นที่พระโขนงบางนาที่คุณโตโต้ดูแลรับผิดชอบอีกเยอะไหมฮะ
ผมคิดว่าน่าจะประมาณ สิบ จุดได้ครับสำหรับสิบ จุดได้ในเขตนี้นะครับ

พอเจาะผมก็ต้องเอาสายไฟลงทั้งทั้งหมดถูก

แต่ว่าเห็นผู้ว่าบอกว่าบ่อลักษณะอย่างนี้ทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยมีประมาณเจ็ดร้อยบ่อ
ดังนั้นท่านก็เสี่ยงเอาแล้วกันครับท่านขับรถตามรถบรรทุก
เมื่อกี้คุณโตโต้วิ่งเส้นไหนมาก่อนจะถึงไทยรัฐวิ่งวิภาวดีป่ะครับครับครับผม
เห็นไหมมันจะมีบางช่วงตรงแถวเลยแยกสุทธิสารวิภาวดีมา

ผมว่าเป็นเรื่องร้องเรียนอันดับหนึ่งของคนที่อยู่พระรามสามนะ

ผมว่าเรื่องที่ร้องเรียนเขาเจอหน้าของผมผมร้องเรียนเรื่องนี้นะ

ใช่ครับเขตยานาวา บางคอแหลมตรงนั้นคือ ทั้งทั้งทั้งทั้งโซนเลย แล้วผมจะบอกว่าอ๋อ ยานาวา อ๋อครับผม
ผมจะบอกว่าเมื่อวานพอเห็นข่าวนี้ตอนขับรถกลับบ้าน
ผมยังคิดเลยว่าเอออย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปเจอรถติดตรงนั้นเว้ย

ผมมีแค่ตรงหน้าคอนโดอย่างเดียว สองสาม จุด

ว่าคือแผ่นคอนกรีตที่เอามาแปะเอาไว้เนี่ยยังดูแบบเสมอเรียบ
แล้วก็อาจจะโอเคเหลื่อมนิดนึงนูนขึ้นมาหน่อย
แต่เมื่อกี้เนี้ยไม่รู้ว่าคุณโตโต้ได้สังเกตเพิ่มเติมไหม
จังหวะที่วิ่งก่อนจะมาถึงออฟฟิศเราเนี่ยตรงเส้นสุทธิสารวิภาวดีเนี่ย
มันจะมีเหมือนกับ ยวบลงไปนิดนึงด้วยอะ อ๋อ
แล้วตรงจุดนั้นเนี่ยมันมีการซ่อมอยู่หลายครั้งเหมือนกัน
เพราะว่าเวลารถน้ำหนักเยอะวิ่งผ่านนะครับบางทีเหมือนเขาก็ต้องมารื้อ
แล้วก็ปะผุใหม่อยู่แบบเนี้ยตรงแถว นี่ก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันผ่านแถวนี้ตลอด

แต่ว่าถ้าหลบไปข้างๆมันก็ไม่ได้แล้วไม่ได้มีพื้นที่ไง
ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเจอหลายจุดคืออ๋อมัน

ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย

ตอนก่อนที่รถคันที่เกิดเรื่อง

ผมรู้ว่ามีคนเจ็บเพราะเกินมอเตอร์ไซค์อะ

เหมือนจะมีรถบรรทุกวิ่งผ่านก่อนหน้าเขา

แต่ว่าที่ชัดเลยคือมีมอเตอร์ไซค์

คุณโต เลนไหนไม่รู้ อ แท็กซี่เนี่ยเขา อยู่เลนซ้ายสุด
ในขณะเดียวกันคือต้องเข้าใจว่าเมื่อวานเนี่ย
มันครอบคลุมทั้ง สามสี่ เลนเลย
ไม่มีรถคันไหนผ่านไปได้เลยอยู่แล้ว ใช่
มันเหยียบปุ๊บมันมันพลิกแผ่นปูนขึ้นมา
รถเขาอยู่ตรงนั้นพอดีเลยมันก็ กระเด็นขึ้น โอ้ก็ ฟาดขึ้นมา
รถก็ลอยขึ้นไปแล้วก็กระแทกลงกับพื้น
แต่มอไซค์นี่ถือว่าผมพูดจริงพี่เขาเคราะห์ดีมาก

ใช่เพราะว่าโอ้โหดูจากสภาพตรงนั้นนะฮะ

นั่นอันนี้เป็นคำถามที่ว่าพอมันเกิดสองเหตุการณ์ติด
ผมพูดตรงๆว่า กลัวว่าเหตุการณ์ที่สาม สี่ถ้ามันมีอีกอะ
ถ้าตกลงไปถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณจะมีหมวกกันน็อก

แค่มีแค่ตึกไงครับข้างในมันก็มีทั้งเรื่องของอากาศ

พอมันอยู่ตรงนั้นปุ๊บมันเทลงมา

ก่อนหน้านั้นมันโดนยกกระแทกขึ้นอย่างนั้นมันไหลลงไปเยอะแล้วนะครับ
ผมถึงบอกว่ารถคันนี้บรรทุกไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ตันนะ

เพราะนี่ขนาดมันจะมีบางส่วนที่ตกลงไปแล้ว ถูกไหมครับครับผมครับ
กว่าเนี่ยเกือบสี่สิบอยู่แล้วอะครับ ครับผม อ้าวแล้ว

คุณจะจับหรือคุณจะตรวจสอบจริงๆอะ

หนึ่งรถดัดแปลง มันผิดจริงๆ

แต่ว่าผมก็ไม่อยากไป เล่นประเด็นเล็กประเด็นน้อย

เดี๋ยวเขาหาว่ามีมีอคติกับเขา
ครับ เขาเขาทำหากินเอาเป็นละเขาสวยงามเอาความสวยงามของเขา
แต่ประเด็นคือความปลอดภัยต้องมาก่อน ครับผม ครับอืม

เขากำลังถอดป้ายทะเบียนในขณะที่เขาบอกว่าเขาต้องร้อยสายสลิงผ่านจุดนี้อ่า
ซึ่งถ้าไม่ถ้า ไม่ถอดเนี่ยมันจะทำให้สายสลิงเขาอาจจะต้องไปรัดกับป้ายทะเบียน อืม
แล้วทะเบียนอาจจะหักหรือบิดอันนี้ก็ให้เหตุผลแบบนั้น ครับ
ส่วนไอ้ถ่ายน้ำมันกลางคืนนี่ผมไม่เห็นในเหตุการณ์
แต่ทราบรายงานมาจากทางสกบอกว่าเขาเกรงว่าอาจจะมีน้ำมันรั่วไหลได้
เพราะไอ้ถังน้ำมันเขามันบูบี้ นะอ่าเขาก็กลัว ว่ามัน อ่าแล้วเดี๋ยวน้ำมันมันหยดลงกับพื้นถนน อ๋อ อ๋อเพราะมัน กระแทก
แล้วเดี๋ยวรถตอนเช้ามาอุบัติเหตุเราก็เลยถ่ายน้ำมันออกไป
แต่เท่าที่ฟังในฐานะประชาชนเนี่ยผมว่าสองเหตุผลนี้ก็ก็ ดูเข้าใจ ได้นะครับครับ ครับ
เพราะป้ายทะเบียนกว่าจะไปถึงตอนกลางคืนคนถ่ายไว้เต็มไปหมด
เนี่ย เขาก็เช็คมา ล่าสุดใช่ไหม ว่ากรกฎาคมที่ผ่านมารถคันนี้ทะเบียนเหมือนกัน ใช่ไหมครับหกสิบเอ็ดตันในตอนนั้นน่ะนะครับ ใช่ไม่ให้ไปโดด อ่า อืม อ่าใช่ ครับผม
เขียวเพื่อจะได้รู้ว่ารถของเราอยู่ตรงไหน แล้วก็จะ ได้ผ่านเข้าใช้งานได้ประชาชนฟังแบบนี้แล้วเป็นยังไงครับ ใช่
ยิ้มทำไมอะผมคิดนะเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่าอย่าเพิ่งโยงว่าเกี่ยวกับใครนะแต่คิด ว่าเออที่เขาเอาขึ้นมาว่า B คืออะไรอะ อืม
แล้วถ้าเป็นแบงคอกแล้วมันเป็นสีเขียวเข้าไปอีกไงเข้าใจป่ะ เหมือนกับเป็น เพื่อจะให้บอกว่าเนี่ย ตัว B ถ้าไปกรุงเทพนะ แถมมีสีที่บอกว่าจังหวัดนี้คือสีนี้อีกนึกออกใช่ไหม ยังไม่ได้เกี่ยวกับกทมนะแต่หมายถึงว่าแบบ ว่าเออเพื่อจะบอกให้รู้ว่าเออในจังหวัดนี้นะเห็นไกลๆก็จะรู้อะไรอย่างเงี้ยผมเลย รู้สึกแบบ เราอยู่ในประเทศที่เราโลกสวยไม่ได้ครับ แต่ว่า ก็จะไม่มองโลกในแง่ร้ายตลอืมอืม อ๋อคนก็อาจจะอืม ครับครับ ดังนั้นอดเวลานะแต่ อ๋อใช่ เดี๋ยวขอ ภารกิจ เยอะวันนี้ ในนาทีสุดท้ายครับของสสโต โต้ ก่อนที่จะต้อง เดินทาง ไปภารกิจต่ออะคุณโตโต้มีอะไรที่อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่รับ
ประชาชนให้เกิดความมั่นใจฮะในการใช้รถใช้ถนนจากนี้ไป คือก็คงต้องฝากว่าทุกวันนี้โลกเราเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับทุก คนมีสื่อในมือนะครับท่านคิดว่าเมื่อก่อนนั้นเคยทำอะไรได้อย่างใจต้องการใจสั่งมาเนี่ยนะครับทุกวันนี้มันไม่ได้แล้วนะครับแม้กระทั่งสสเองก็ต้อง active ในการทำงานแบบผมแบบท่านชัชชาติยังเป็นนักการเมืองผู้ว่าต้อง active ตลอดเพราะว่าทุกคนจับจ้องการทำงานคุณตลอดเวลา นครับครับ อืมะครับดังนั้นต้องช่วย
กันทำงานครับอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วน เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับมันทำให้เสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีไม่พออนาคตของท่านก็ยังไม่รุ่งโรจน์ด้วยนะครับเห็นแก่พี่น้องประชาชนครับช่วยกันทำงานโดยเฉพาะเรื่องรถบรรทุกเนี่ยนะครับน้ำหนักเกินมันเป็นเรื่องเล็กใช่ครับแต่มันเสียหายกับชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนรวมถึงภาษีพี่น้องประชาชนที่ต้องมาซ่อมบำรุงนะครับยังก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ครับผมในฐานะประชาชนก็ฝาก
ท่านสสช่วยติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยเนาะแล้วถ้าหากว่ามีอะไรคืบหน้าอัปเดตหน่อยหรือถ้ามีอะไรแปลกๆก็ช่วยบอกให้ประชาชนได้รับรู้ด้วยเราทุกคนก็จะได้ติดตามข้อมูล ฝากความไว้ที่ครับ ได้ครับ ยินดี